สอดส่องสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชาติ
ขอบพระคุณ ท่านประธานแล้วก็ขอบพระคุณท่านนายก
ที่ได้มานั่งฟัง วันนี้ผมมีความจำเป็น
จะต้องไม่ไว้ใจท่านนายกรัฐมนตรี

ว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งเมื่อวาน
ได้ถูกประท้วงเยอะเลยไม่ได้พูด

ได้ทำลายระบบคุณธรรมในระบบราชการ
กระทำการให้เกิดความขัดแย้งในสังคม การใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือ
เพื่อแสวงหาผลประโยชน์และทำลายผู้เห็นต่าง
ท่านประธานที่เคารพครับ ในการอยู่ร่วมกันสังคมในสังคมเนี่ย
ความยุติธรรมมีความสำคัญยิ่ง ถ้าสังคมใดขาดความยุติธรรม
สังคมนั้นจะมีความขัดแย้ง ในประเทศไทย ความยุติธรรมเนี่ย
เราแบ่งเป็นกระบวนการยุติธรรม คือตำรวจอัยการศาลและราชทัณฑ์
ต้องกลับเรียนว่า ท่านนายกได้เข้ามาเป็นนายก
ตั้งแต่สมัยคอสช จนถึงปัจจุบัน
ท่านได้ทำลายระบบยุติธรรมของตำรวจ
อย่างไม่เคยมีมาก่อน ผมพยายามไปศึกษาประวัติตำรวจทุกยุคทุกสมัย
ก็ไม่มีใครที่ทำลายเท่าท่านนายกเดี๋ยวท่านนายกต้องตามผมไปนะครับ
ท่านนายกเปิดฉาก คือระบบราชการต่างๆเขามีระบบบริหารอยู่แล้ว
ท่านเปิดฉากมาท่านก็ใช้คำสั่งมาตราสี่สิบ
เพื่อให้การแต่งตั้งโยกย้ายที่มันมีระบบอยู่แล้ว
ให้มาอยู่ในมือคนคนเดียว ตำรวจสองแสนกว่าคน
การแต่งตั้งยกย้ายต้องมาอยู่ในมือคนคนเดียวคือพบตร.
แล้วก็ท่านเอง ท่านก็มีอำนาจเด็ดขาด
สิ่งนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่มีเพื่อนสมาชิกได้พูดไปแล้ว
แต่สิ่งที่ทำลายตำรวจมากกว่านั้น คือ
คนจะเผด็จการคนจะประชาธิปไตย

จุดเริ่มต้นที่ผมพยายามดูลากเง่าของตำรวจ
ที่จะต้องคนพูดมากมายเนี่ย

เราจะมีกฎหมายที่ดีเท่าไหร่ก็ตาม
แต่ถ้า เรามีคนไม่ดีเนี่ย

นายกรัฐมนตรีนะครับ

ระบบการเข้าตำรวจเนี่ย
จะต้องมีการสอบคัดเลือก

ให้กับคนทั้งประเทศได้เข้า

เขาเปิดโอกาสให้คนทุกสารทิศ

จึงมีการแข่งขันกัน
แต่ในยุคที่ท่านนายก

ปรากฏว่ามีรับคน

โดยไม่ต้องสอบคัดเลือกเนี่ย

ร้อยยี่สิบคน เดี๋ยวท่านลองไปตรวจดูนะครับ

มีประมาณถึงสี่ร้อยคน
คน ทั้งประเทศเนี่ย

ขณะที่โรงเรียนในร้อยตำรวจเนี่ย
สามารถเข้าได้ปีละสองร้อยคน

เปิดโอกาสเฉพาะปีเดียวสี่ร้อยคน
เท่ากับเข้านักเรียนในร้อยตำรวจถึงสองปี
แล้วคนพวกนี้มาเป็นตำรวจพอเริ่มต้น ก็เป็นระบบอุปถัมภ์แล้ว
ท่านจะอ้างว่าเป็นตำแหน่งขาดแคลนเช่นเป็นต้องเป็นพนักงานสอบสวน
ต้องมีความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สิ่งที่อ้างว่าเป็นตำแหน่งขาดแคลนเนี่ย
วันนี้มันไม่ขาดแคลนแล้วครับท่านต้องเปิดสอบคัดเลือก
สิ่งนี้คือเป็นจุดเริ่มต้น ของการทำลาย ระบบราชการ
การทำลายตำรวจ เพราะคนกลุ่มนี้เขาต้องอยู่ต่อไปถึงอายุหกสิบปี
เริ่มต้นก็อยู่วิ่งเต้นแล้ว ทำไมตำแหน่งนี้
คนที่อยู่ในต่างจังหวัดจึงมาไม่ได้
แล้วที่สำคัญอย่างยิ่งท่านนายกทราบไหมว่าวันนี้ข้าราชการเนี่ยเรา
เราเป็นปัญหาของงบประมาณ การเป็นข้าราชการคนหนึ่งเนี่ย
ฟันยาเกษียณเนี่ย ทุกตำแหน่งเราเฉลี่ยใช้เงินประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก ล้านบาท
ต่อหนึ่งคนที่ท่านรับมาแต่วันนี้ท่านรับตำรวจเนี่ยอาจจะมากกว่า
เพราะเขาเป็นวิชาชีพที่จะต้องใช้ งบประมาณอื่น
แต่ท่านเริ่มเอาเข้ามา เพื่อมาให้อยู่ยุติธรรมโดยการทำร้ายตำรวจ
ผมไม่ไว้วางใจท่าน ท่านปล่อยเพื่อจะให้คนกลุ่มนี้มา
อาจจะเป็นการเพื่อจะเสริมหรือสร้างบารมีของท่าน
คือท่านต้องการตำแหน่งและอำนาจ
ท่านได้ทำลายตำรวจ อย่างยับเยิน

แล้ววันนี้คนสี่ร้อยคนที่เข้าปีที่แล้ว มันก็เป็นลูกหลาน
ส่วนใหญ่จะเป็นลูกหลานของข้าราชการลูกหลานของใคร
แต่เขาต้องควรจะมีโอกาสเท่ากับลูกหลานของคนที่อยู่ต่างจังหวัด
อยู่ที่ต่างที่เขามีความรู้ความสามารถเขาได้มาเข้าแข่งขัน
อันนี้คือจุดเริ่มต้นที่ท่านสร้างมะเร็งร้ายท่านสร้างโรคร้าย
และสร้างตาบาปให้กับตำรวจอีกยาวนาน
ท่านนายก ตำรวจจะมีตำแหน่งพนักงานสอบสวน
พนักงานสอบสวนคือเป็นผู้รวบรวมพยานหลักฐาน
ตามข้อเท็จจริงข้อกฎหมาย
และก็ต้องพิสูจน์ความผิดความบริสุทธิ์ด้วยพยานหลักฐาน
ไม่ได้ช่วยคำสั่ง เพื่อให้ความเป็นธรรมคน
ดังนั้นเราจึงมีระบบที่จะต้องป้องกันตำรวจ
ก็คือ ต้องมี หลักเกณฑ์สายงานสอบสวน
การสร้างตำรวจกลุ่มนี้ท่านนายกก็มาทำลายเลย
ยกเลิกสายงานสอบสวน
ผม เห็นว่าอันนี้คืออีกจุดหนึ่ง
วันนี้ท่านจะมาปฏิรูปตำรวจผ่านไปหลายปี
ก็จะเอา เอาระบบพนักงานสอบสวนมา
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยท่านต้องการเพื่ออะไร
เพื่อจะให้มาเสิร์ฟหรือมารับใช้ท่านใช่หรือไม่
อันนี้ผมฝากซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง
ที่สังคมตำรวจเขารู้สึกเจ็บปวด
แล้วเจ็บปวดมาถึงวันนี้ ผมรู้สึกแปลกใจมากเลยนะ
ท่านได้ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ได้ย้ายคนมากมาย
ผมเคยอยู่กรมสอบสวนท่านได้ย้ายรองอธิบดีกรมสอบสวนออกไป

แต่ที่ตกใจที่สุดก็คือ มีนายตำรวจผมขออนุญาตเอ่ยนามสักคนหนึ่ง
พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักผ่าน
เดินตามท่านรองนายก และก็ท่านนายก
แล้ววันนี้ผมก็ทราบว่าอาจจะมีความผูกพันท่าน
เขาต้องลุกขึ้นมาฟ้องสารปกครอง
คนที่ตัดสินใจไปฟ้องศาลเนี่ยไม่ใช่เรื่องธรรมดา
ผมไม่ได้ว่าท่านสุรเชษฐ์เป็นคนดีหรือไม่ดีหรือจะปกป้อง
อันนี้คือจุดหนึ่งเพราะเขาพึ่งท่านไม่ได้

แล้วผมก็ทราบว่าบางคนสารปกครองก็รับ
เพราะท่านมีอำนาจตามมาตราสี่สิบสี่ยังไม่พอ
บางทีท่านก็ไปแต่งตั้งนอกกฎเกณฑ์มาตรา
สี่สิบสี่ อันนี้คือทำอะไรไหมคือท่านไม่ได้ดังใจ
ท่านก็ใช้อะไรหมดนี่คือจุดหนึ่ง
ผมผมคิดว่าการที่ท่านนายก
เริ่มต้น โดยการทำลายตำรวจ
ทำลายระบบยุติธรรมทำลายระบบแต่งตั้ง
ซึ่งท่านจะอ้างเหตุอย่างไรก็ตามนะครับ
ผมคิดว่า ในโลกของความเชื่อความเชื่อของท่าน
ในโลกของความคิดของท่านอาจจะสวยงาม

ความเป็นจริงวันนี้ ทุกคนก็อาจจะออกมาประนาม

แต่จริงๆมันควรจะประนามผู้นำ ที่ทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้น
อันนี้คือจุดที่หนึ่งคือสมผมอาจจะมีเวลาน้อย
อีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะให้ท่านนายก
แล้วก็จะเรียนเมื่อวานผมได้พูดถึงแล้วพูดไม่จบ
ก็คือ ท่านนายกเนี่ย จะบริหารประเทศ
ตาม ความรับผิดชอบร่วมกันตามรัฐมนูลมาตรา
ซึ่งเป็นลำนูนที่กำหนดครั้งแรก
ว่ารัฐมนตรีคนไหน กระทำผิด
คณะรัฐมนตรี หรือทุกคนต้องยอมรับ
วันนี้ ท่านนายก พยายามอยากให้มีระบบคุณธรรม
ระบบยุติธรรมคือคนจะได้รับบังคับใช้กฎหมาย

ขออนุญาตเปิด สไลด์นิดหนึ่งเพื่อจะเท้าความไปเมื่อวาน

ที่ดิน ที่มาร์คนี่ผมผมไม่ใช่เรื่องเก่านะฮะ
อันนี้เป็นเรื่องใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้น
กับท่านนายกเนี่ยเมื่อปี
ตอนที่ท่านปฏิวัติแต่ผมเอาในรัฐบาลนี้
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย
สารได้วางแนวบรรทัศน์ไว้แล้วว่า
ที่ดินที่เป็นสีเขียวเนี่ย
เป็นที่ดิน ที่เป็นที่ของรถไฟ
ตามพระราชกิจกาหรือตามกฎหมายรถไฟ
คราวนี้ท่านนายกและท่านรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ย

กรมที่ดินเนี่ยจะมีกฎหมายใช้อยู่สองฉบับ

พระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายที่ดิน

คือพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายที่ดินเนี่ย

ที่เกิดก่อนพรบกฎหมายที่ดินที่สงวนห่วงห้ามไว้

พรบ ประมวลกฎหมายที่ดินเนี่ย

แต่ ที่ดินแปลงนี้ได้มาจากสอง

เกิดขึ้นในที่นี้ถ้าเป็นเอกสารสิทธิ์

เพราะมาตราหกสิบเอ็ดต้องเพิกถอน

แต่วันนี้ที่รับไม่ได้ก็คือ

คมนาคมขออนุญาตสไลด์ไปดูตัวเลขหน่อยนะครับ
ท่านรัฐมนตรีคมนาคมเนี่ยบอกว่ามีผู้เข้าไปออกโฉนด
ถึงสามร้อยยี่สิบลาย มีนสสาม
ท่านนายกรู้อะไรไหมครับ คือในพรบที่ดินเนี่ย
เขาบอกว่าเมื่อสารถึงที่สุดผมก็ถือว่าเดือนกุมภาพันธ์
ต้องส่ง คำพิพากษามาให้กรมที่ดินเพิกถอน
กรมที่ดินมีหน้าที่เพิกถอนอย่างเดียว จะโอ้เอได้ก็คืออาจจะตั้งกรรมการ
ในเวลาหกสิบวันหรือเก้าสิบวัน แต่วันนี้ สถานที่แห่งนี้
ประธานครับ ขออนุญาตประท้วงครับ ครับ
ท่านทวีครับมีท่านสมาชิกประท้วง

สภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ
กับผมรังสิกรที่มาตริกะ
สมาชิกสภาผู้แทนรัศดร

ด้วยความเคารพของผู้อภิปรายครับ

ผมขออนุญาตที่จะใช้เหตุผลประกอบ

ในอดีตที่ยังไม่ตั้งรัฐบาลในสมัยนี้นั้น

พี่น้องประชาชนให้การต้อนรับ

หลังจากมีการอภิปรายเมื่อวาน

โทรศัพท์จากพี่น้องประชาชน

วันนี้สภาผู้แทนรัศดร

เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนนั้นตนกครับ

เขาจะถูกเพิกถอนสิทธิ์

และจะเสียโอกาสในอนาคต

ร้องขอผู้ อภิปรายนั้นว่า ท่านประธานครับขอประท้วงครับ
สิ่ง ที่ ท่านกำลังจะ เดี๋ยวครับท่าน ท่านท่านประท้วงผิดข้อบัง

ท่านประธานครับ ผมขอประท้วงครับท่านประธาน ไม่งั้นการประท้วงของ ผมไม่สม ครับเมื่อมีท่านสสประท้วง
ผมก็ต้องให้โอกาสชี้แจงนะครับ ฉะนั้น มันจะประท้วงซ้อนๆกัน
หลายหลายซ้อนนี่คงประธานคงชี้ไม่ไหว นะครับ
ก็ ขออนุญาต วินิจฉัยนะครับวินิจฉัย
ผมยังเห็นว่าท่านทวี อภิปราย อยู่ในประเด็นที่ไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีอยู่
นะครับเดี๋ยวท่านนายกรัฐมนตรีคงชี้แจงแต่ผมอยากจะขอให้ท่านทวี
อย่าได้ไปวนเวียนซ้ำซากกับเรื่องเก่าเรื่องเดิมที่ได้อภิปรายไปแล้วเพราะท่านอภิปราย
เรื่องนี้รู้สึกอภิปรายไปแล้วเมื่อคืนนะครับควรควรไปเรื่องใหม่ที่ที่ท่านยัง
อยากจะสอบถามหรืออยากจะชี้ให้เห็นว่าที่ท่านไม่ เอ่อสมควร เอ่อ
ไว้วางใจนายก เพราะอะไรนะครับ ท่านประธานครับผมประท้วงนานแล้วครับ
ท่านวีรกรครับประท้วง ผมขออนุญาตครับท่านประธานครับ
ผมประท้วงท่านประธานนะฮะ ท่านประธานปล่อยให้เพื่อนสมาชิกที่ประท้วงเนี่ย
อภิปรายได้ยังไงครับ อภิปรายยาวฮะไม่ใช่อภิปรายเพียงเพื่อชี้แจงว่าประท้วงอะไร
ถ้าทำท่านท่านท่านปล่อยอย่างนี้นะครับสภามันไม่ศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านประธานครับ
ถ้าเป็นพักเดียวกันท่านก็ปล่อยให้พูดยาวไม่ถูกครับขอบคุณครับ
ท่านประธานครับผมขออนุญาตที่จะประท้วงผู้ประท้วงเพื่อสื่อสารความอธิบายความครับ
ผมต้องขออนุญาตครับท่านประธานครับขออนุญาตนิดเดียวครับ
ท่านท่านพอแล้วครับผมผมพอเข้าใจแล้ว นะครับผมพอเข้าใจแล้ว
ที่ผมต้องฟังก็คือว่าเขาประท้วงเนี่ยมันผิดข้อบังคับข้อไหนอย่างไร
ทุกคนนะครับผมก็เปิดโอกาสให้ชี้แจงการประท้วงอยู่ทุกคนอยู่แล้ว
เชิญครับท่านประท้วงนะครับเชิญข้างๆท่านทวี
ท่านประธานที่เคารพ ผมกมลศักดิ์ลีวามะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เขตสี่นราธิวาสพรรคประชาชาติ ด้วยความเคารพท่านประธาน ผมไม่ค่อยได้ลุกขึ้นยืนประท้วงมากนัก
แต่ว่า ขอประท้วงท่านประธานในข้อบังคับข้อเก้า
ในเรื่องของการวางตัวเป็นกลางและวงเล็บสามในเรื่องของการรักษาความสงบเรียบร้อย
ก่อนที่ท่านทวีจะอภิปรายผมคาดเดาไม่ผิด ว่า ท่านต้อง ขึ้นมาทำหน้าที่เป็นประธาน
เพราะว่าผมเชื่อว่าวันนี้ท่านทวีจะอภิปรายต่อเนื่องกับประเด็นเมื่อวาน
ด้วยความเคารพท่านประธานที่ท่านทำหน้าที่มาได้ดีมาโดยตลอด
แต่จังหวะบังเอิญ ประเด็นที่ท่านทวีอภิปราย ไม่ได้อภิปรายท่านรัฐมนตรีคมนาคม
แต่พฤติการของการอภิปรายข้อเท็จจริงเกี่ยวเนื่องที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ดังนั้นในฐานะที่ท่านประธานเองมาจากพรรคเดียวกันกับผู้อาจจะถูกพาดพิง
ขอท่านประธานได้วันตัวเป็นกลางและอย่าให้ท่านผู้ประท้วง ได้อภิปรายแทนรัฐมนตรี ขอขอบคุณครับ ท่านครับ

กับผมสุประชัยใจสมุทรภูมิใจไทยครับ
ผมขอประท้วงผู้ที่ได้มีการประท้วงไปเมื่อสักครู่
ผมเห็นว่าสิ่งที่ท่านได้กล่าวไปเป็นการใส่ร้ายท่านประธาน
ผมไม่คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของท่านประธาน
ที่จะไม่ถือสาแล้วปล่อยให้มันผ่านไป
แต่ผมคิดว่าข้อกล่าวหานี้เป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงอย่างยิ่ง
คือข้อกล่าวหาว่าท่านประธาน ไม่วางตัวเป็นกลาง
การที่พยายามจะอธิบายว่า ท่านมานั่งตรงนี้
เพราะทราบว่าท่านผู้อภิปรายไม่ไว้วางใจ
จะมีการอภิปรายในเรื่องนี้อีก
ซึ่งเกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีของกระทรวงคมนาคม
ซึ่งเป็นผู้ที่เป็นสมาชิกภูมิใจไทย
ความเป็นภูมิใจไทยของสุประชัยโพสุ
ขอขออภัยต้องต้องขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะครับ

ของนายสุประชัยโพสุกับนายศักดิ์สยามชิดชอบ
ไม่เกี่ยวกับเวลานี้เพราะฉะนั้น
และตำแหน่งของประธานยังคงศักดิ์สิทธิ์
ขอความกรุณาท่านผู้ประท้วงได้โปรดถอน สิ่งที่ท่านได้กล่าวไปเมื่อสักครู่เถิดครับ

ข้อประท้วงของท่านสุประชัยมีเหตุผล คือ การที่ประธานอนุญาตให้ท่านสมาชิกลุกขึ้นประท้วง
ก็เป็นสิทธิ์ของท่านสมาชิก และประธานก็ต้องฟังคำชี้แจงว่า
เขาประท้วงด้วยเหตุผลใด ผมยังไม่มีแสดงอาการอะไรออก
ในลักษณะที่เป็นกลางหรือไม่เป็นกลาง ฉะนั้นท่าน สมาชิกที่ประท้วงเมื่อกี้
ต้องถอนคำพูดนะครับเป็นการใส่ร้ายประธานครับ
เชิญครับให้ท่านถอนคำพูดครับ
ขออนุญาตท่านประธานครับผมกมลศักดิ์ เลวาเมาะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เขตสี่นราธิวาสพรรคประชาชาติ จริงๆผมไม่ได้มีเจตนาที่จะกล่าวร้ายท่านประธาน
แต่ว่าที่ผมอภิปรายอย่างที่ผมพูดถึงว่าผมไม่ค่อยได้ลุกขึ้นประท้วง
แต่ผมชอบจะลุกขึ้นมาพูดกรณีที่เห็นว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะฉะนั้น ผมไม่ลำบากใจถ้าจะกล่าวคำว่าถอน
ถ้าหากมีท่านมองถึงเจตนาอย่างนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฝากให้ท่านประธานได้โปรดเคร่งครัด
ในเรื่องของข้อบังคับข้อเก้า วงเล็บหนึ่งและก็วงเล็บสามด้วยครับ
ขอบคุณครับ ผม อธิบายท่านกมลศักดิ์นิดหนึ่ง
เมื่อกี้นี่ท่าน ท่านสส ฝากฝ่ายรัฐบาลประท้วง
ผมยังวินิจฉัยว่าท่านทวีสอดส่องยังอยู่ในประเด็น ผมวินิจฉัยขนาดนี้
ท่านยังลุกขึ้นมาบอกว่าผมไม่เป็นกลาง ฉะนั้นท่านถอนแล้วใช่ไหมครับ
ถอนแล้วครับ ถอนแล้วนะครับถ้าถอนแล้วก็ท่านทวีอภิปรายต่อเลยนะครับ
เชิญครับ ขอบคุณท่านประธานมากครับ คือญัตติที่ไม่ไว้วางใจ
มีเรื่องจริยธรรม แต่ เรื่องผล ประโยชน์ ทับซ้อน ท่านประธาน ครับ ขออนุญาตขอ อนุญาตประท้วงอีกสักหนึ่งครั้งครับ
จะ พยายาม ไม่ให้เสีย เวลาครับ ท่านประธานครับขออนุญาตนะครับ เชิญท่าน สุประ ชัย
ผมขออนุญาตประท้วงครับ ครับ เชิญเชิญครับ
กลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับสุประชัยใจสมุทรภูมิใจไทยครับ
ผมขออนุญาตประท้วงท่านประธาน ที่ท่านจะต้องมีหน้าที่
ดำเนินการการประชุมควบคุมการประชุมให้ทุกคน
ผู้อภิปรายอยู่ในข้อบังคับ ตามข้อเก้านะครับ
ประเด็นที่ผมประท้วงก็คือว่า หัวข้อที่ท่านสมาชิกได้อภิปรายไปแล้วเนี่ย
ตั้งแต่เมื่อวานวันนี้ท่านเอามาอภิปรายเรื่องเดิมอีกเนี่ย
อยากให้ท่านชี้ ให้เป็นที่ยุติเถอะครับว่า เราทำกันได้ไหม
เพราะสักพักเดี๋ยวจะมีใครก็ตาม วนเอาเรื่องเดิมมา
กับรัฐมนตรีท่านโน้นรัฐมนตรีท่านนี้อีกเพราะฉะนั้นช่วยชี้ให้เป็นบรรทัดฐานเถอะครับว่า
วันนี้ ท่านจะมาอภิปรายเรื่องเดิมแต่เปลี่ยนรัฐมนตรีผู้ถูกอภิปราย
ได้หรือไม่ได้อย่างไรหรือวันนี้ เป็นเรื่องที่ท่านยังทำได้
ผมเกรงว่าต่อไปเนี่ยนะฮะ อภิปรายกันเจ็ดวันเจ็ดคืนก็ไม่จบ
มาทีละยี่สิบนาทีขอมาเป็นรัฐมนตรีท่านนู้นบ้างเอาวนอีกแล้วอย่างเงี้ยนะครับ
ก็ขออนุญาตต้องการทราบความชัดเจนครับท่านประธานที่เคารพครับช่วยชี้ให้ชัดเถอะครับ

ผมได้เตือนท่านทวีไปแล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้วินิจฉัยไปแล้ว
ว่าท่านทวีอยู่ในประเด็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี
แต่ขอให้เปลี่ยนเรื่อง
ขออย่าได้ให้วนเวียนซ้ำซากอยู่เรื่องเดิมนะครับ
ได้ได้เตือนท่านทวีไปแล้วนะครับ

แต่ผมคิดว่าความเป็นผู้นำมีความสำคัญยิ่ง
ประโยชน์ส่วนตัวกับประโยชน์ส่วนรวม
ระบบอุปถัมภ์กับระบบคุณธรรม
ความเป็นผู้นำจะต้องรักษาประโยชน์ของประเทศชาติ
ผมผมคิดว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย
มันจะอยู่เป็นเรื่องหลักของรัฐมนูลทุกฉบับ
แล้วหลักการบริหารบ้านเมืองที่ดี
ผมไม่มีความขัดแย้งกับใครเลย
แล้วผมเห็นใจกับคนที่ไม่มีที่ดินทำกิน

ผมจะพูด ในส่วน ที่การรักษาผลประโยชน์เรื่องความเป็นผู้นำ
เพราะในรัฐมนูลก็ยังบอกอยู่ว่า
รัฐมนตรีเนี่ย จะใช้สถานะตำแหน่ง
และการกระทำใดทั้งโดยตรงโดยอ้อมไม่ได้
รวมไปถึงรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ย
ก็เพราะว่าเรื่องนี้ตั้งแต่ปี หกสิบ
มีที่ดินอยู่ในจำนวนนี้มากมาย

ดำเนินการให้เป็นตามกฎหมาย เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่
ถ้าเกิดกับคนอื่นไม่ได้ เพราะหนึ่งในจำนวนนั้นคือตัวท่านรัฐมนตรี
ไปอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ แล้วรถไฟก็ออกมา สัมภาษณ์เมื่อวาน
ว่ายอมรับเป็นที่ของรถไฟ และจะใช้หลัก อะไรต่าง
แล้วทำไมกับชาวบ้าน ไปฟ้องร้องเขา นะฟ้องร้องในปีศาล
ออกมาปีหกสามเนี่ยอันนี้ผมถึงอยากให้เห็นว่า
ตัวท่านนายก กับตัวท่านรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ย
ผมจึงไว้ใจไม่ได้ไงเพราะนี่มันเป็นเรื่องใหญ่
และเป็นเรื่อง ท่านอาจจะมองเป็นเรื่องเล็ก
ผมมองว่ามาตรฐานคุณธรรมจริยธรรมและความเป็นผู้นำเป็นเรื่องใหญ่
ท่านอย่าทำให้คนเห็นว่าคุณต้องทำในสิ่งที่ฉันพูด
แต่สิ่งที่ฉันพูดฉันไม่เคยทำ ผมเป็นกรรมาธิการที่ดินเนี่ย
คนถูกท่านจับ เรื่องทวงคืนผืนป่า
เจ้าหน้าที่อยู่ตามรางรถไฟถูกจับมากมายเลย
และที่แห่งนี้แม้แต่กรมทางหลวงยังขออนุญาตอยู่เลย
แล้วทำไมคนกลุ่มหนึ่ง ไม่อนุญาตอยู่
เพราะเป็นรัฐมนตรีกับท่านเหรอ อันนี้ผมยังอยากจะเรียน
ท่านนายกจะรู้หรือไม่รู้ไม่ทราบแต่เรื่องนี้มันได้ปรากฏ
และมันต้องทำบ้านเมืองให้เป็นมาตรฐาน ผมพยายามอยากไม่เข้าไปลึก
แต่สิ่งที่ผมเห็น เมื่อวาน สิ่งที่เป็นบรรทัดฐาน
ท่าน นายก คุมกฤษฎีกาแล้วก็คุม กระทรวงมหาดไทย
เมื่อวานได้มีตอบว่าเรื่องเนี้ยเมื่อปีห้าสอง
กฤษฎิกาได้บอกแล้วว่า ให้ขอแผนที่มาไม่ผิด
เรื่องนั้นกฤษฎีกา บอกว่าที่ดินไม่ชอบให้เพิกถอน
คำพิพากษาเพิ่งออกมาเมื่อปีหกสามเนี่ย
ท่าน ลำตี ท่านอธิประหลัดกระทรวงมหาดไทยในขณะนั้น
ยังถูกดำเนินคดีและติดคุก
นี่ก็เหมือนกัน ทีกับ คนกลุ่มหนึ่ง กับไม่ใช้
พอไปดูในขณะนั้นก็ปรากฏว่าขออนุญาตนิดหนึ่ง
คือท่านลำตี คมนาคมก็ไปอยู่เป็นที่ปรึกษาลำตีมหาดไทย
คือคุณพ่อของรองนายกขณะนี้ผมไม่เอ่ยชื่อนะ
นี่ก็คือตัวอย่างหลังจากนั้นอีกสองปี
คณะกรรมการปปชก็ได้วิจัยเรื่องที่ดินแปลงนี้
โดยมีท่านอาจารย์วิชามหาคุณ
และคณะกรรมการปปชก็มีมติ ว่าที่ดินแปลงนี้ออกโดยมิชอบ
ปีห้าสี่ แล้วจนวันนี้ เมื่อเรา เชื่อในระบบยุติธรรมเชื่อศาลยุติธรรม
เมื่อสารวางเป็นพัฒฐานผมไม่ไม่บอกว่าใครถูกใครผิด
ท่านนายกกับท่านรัฐมนตรีมหาดไทยต้องทำหน้าที่ในที่ดินแห่งนี้
อันนี้ก็คือ สิ่งที่ผมจึงเห็นว่าไม่ไว้วางใจ
ท่านประธานที่เคารพครับ เรื่องนี้ ใครอาจจะว่ามองเป็นเรื่องเล็ก
วันนี้ท่านนายก ท่านทราบหรือไม่ว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้น ในสังคมเนี่ย
เป็นเพราะว่าท่านนายก เห็นว่าคนกลุ่มหนึ่ง
เป็นปรปัก ท่านรังเกียจคนจน

เป็นคนอยู่กับท่าน แม้จะเคย

เห็นชัดที่

ก็จะไม่นั่นก็คือ

ใจท่านนายก

ท่านทำลายระบบยุติ

โดยเข้าแบบวิธีจิ้มมา
ท่านประธานครับ

ประท้วงครับ

ท่าน ท่านครับ
ก็เอาเฉพาะที่ท่าน

ผมวินิจฉัยได้แล้วครับท่านท่านนั่งเถอะครับ ท่านนั่งเถอะครับ
ผมผมวินิจฉัยว่า ท่านทวี ยังอภิปรายอยู่ในกรอบ ของญัตติ
อภิปรายไม่ไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
เพียงแต่ว่าท่าน ไปวนเวียนในเรื่องเดิม นะครับ
คือเรื่องที่ท่านได้อภิปรายมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว
เมื่อวานนี้หรือเมื่อคืนนี้เนี่ยผมผมไม่ได้เป็นนั่งเป็นประธานนะครับแต่ว่าผมก็ติดตามการอภิปรายของท่านตลอด
ฉะนั้นฝากท่านเตือนท่านทวีนะครับก็ก็ ผ่านไปเรื่องอื่นนะครับ
เพราะว่ามันมีเรื่องไม่ชอบมาพากลอะไรอื่นก็ก็ว่ากันไป

เดี๋ยวนะฮะท่านจุลพันธ์ประท้วงเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพผมจุลพันธ์เพื่อไทยเชียงใหม่
ประท้วงท่านประธานตามข้อเก้าไม่ไม่ควบคุมการประชุม
แล้วก็ประท้วงท่านประธานว่าเวลามีเพื่อนเพื่อนลุกขึ้นประท้วงใช้ข้อเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ย
การประท้วงไม่เข้าประเด็นท่านประธานก็รับฟัง
ใช้เวลาแล้วมาพาดพิงกลับมายังฝ่ายค้าน
นี่เป็นยติไม่ไว้วางใจรัฐบาล คณะรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลนะครับ
ท่านประธานจะปล่อยให้มีการพาดพิงกลับมาแล้วท่านประธานก็นั่งรับฟังไม่ได้
สอง การประท้วงบ่อยครั้งมากยกประเด็นว่า
เป็นการใส่ร้ายเป็นการให้ร้ายกับคณะรัฐมนตรี
ท่านประธานนี่ญัตติไม่ไว้วางใจจะให้พวกผมพูดว่าอะไรครับ
ท่านประธานต้องควบคุมครับมีการประท้วงลักษณะนี้
ท่านประธานต้องตักเตือนและไม่ให้เกิดขึ้นอีกครับ
ท่านจุลพันธ์ครับ ผมนี่ พอท่านสมาชิก ยืนขึ้นแล้วก็ยกมือผมก็ให้สิทธิ์ ขออนุญาตครับ
ผมถามว่าประท้วงใครประท้วงประธานผิดข้อบังคับข้อไหน
เขาอ้างว่าผิดข้อบังคับข้อนั้นข้อนี้ผมก็ต้องฟังเหตุผล
ก็ฟังทุกคนนั่นแหละครับไม่ใช่ฟังเฉพาะ ที่ฝ่ายรัฐบาลฝ่ายไหนประท้วง
ผมก็ต้องรับฟังก่อนและพอรับฟังแล้วมันเกินกว่าที่จะเป็นการประท้วง
ผมปิดไมค์ไปครับเมื่อกี้ผมปิดไมค์นะครับเพื่อที่จะไม่ให้เขาอภิปรายต่อ
เมื่อสักครู่เนี่ยท่านผมรับฟังเขาพาดพิงกลับจนจบประโยคนะครับซึ่ง
เหล่านี้ไม่ควรปล่อยให้เกิดผมว่าท่านประธานต้องตัดไมค์ในกรณีนั้น
เพื่อนสมาชิกจากอย่าอย่าอย่าพูดพรรคหรือฟังฝั่งเลยนะครับ
หลายครั้งใช้การประท้วงว่า มีเพื่อนที่กำลังอภิปรายเนี่ย
พูดกล่าวร้ายให้กับนายกให้กับคณะรัฐมนตรี
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นหน้าที่ของคอรมอจะต้องลุกขึ้นมาตอบ
และนี่เป็นหน้าที่ของฝ่ายค้านในการตรวจสอบตามญัตติ
พวกผมเนี่ยมีหน้าที่ในการตรวจสอบจะมายืนชมเนี่ยคงไม่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่าน ประธานโปรดครับผมขอบคุณครับครับพอพอเข้าใจแล้วครับพอเข้าใจแล้วครับ
คือทุกครั้งเนี่ยถ้าหากว่า สมาชิก ประท้วงแล้วก็ผู้แทนรัฐมนตรี
ผมก็จะเตือนทุกครั้งนะครับไม่ได้ปล่อย
เชิญท่าน ชูกาโน่ใช่ไหมครับที่อยู่ข้างหลัง ประท้วงท่านครับ ท่านครับ
เชิญครับ ท่านประธานที่เคารพครับผมสุกโนมัทา
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยะลาเขตสองพรรคประชาชาติ
ผมขอประท้วงท่านประธานตามข้อ
ข้อเก้าวงเล็บสามด้วยนะครับ
แล้วก็ประเด็นที่เพื่อนสมาชิกได้ประท้วงตามข้อ หกสิบเก้า นั้น
จริงแล้ว ผมกำลังฟังท่าน พลตำรวจเอกทวีสอดส่องอภิปรายนี้
ก็ไม่ได้วนเวียนซ้ำซากแต่เนื่องจากประเด็น กำลังจะชี้ถึง
ความไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีในฐานะ ผู้นำรัฐบาล
แล้วก็อยู่ในเรื่องของข้อหกสิบเก้าถ้าไม่ปิดมติยังไม่ได้ไปปิดการอภิปราย
ถือว่ายังสามารถอภิปรายได้ครับขอบคุณครับ
ท่านประธานครับ ผมอยากจะ เรียนท่านชูกาโน่นะครับว่า ท่านประธานครับ
ก็เรื่องนี้นี่ผมก็ฟังเมื่อคืนก็มีการอภิปราย ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการวนเวียนซ้ำซากอยู่เรื่องเดิม
ผมก็ได้แนะนำท่านทวีไปนะครับก็ขอให้ปฏิบัติตามคำวินิจฉัยของท่านประธานด้วย
ผมไม่ได้ห้ามท่านทวีอภิปรายนะครับเชิญท่านทวีอภิปรายเลยนะครับ ครับ
ท่านครับ ท่านประธานครับ ท่านสุประชัยพอแล้วมั้งครับท่าน
ผมยืนขึ้น ยกมือประท้วงครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับ เชิญเชิญท่านสุภชัยประท้วง
เรื่องอะไร ท่านประธานกับเรียนท่านประธานที่เคารพครับสุประชัยใจสมุทรภูมิใจไทยครับ
เมื่อสักครู่ท่านประธาน บอกว่าได้มีการวินิจฉัยแล้ว
ว่าวนเวียนซ้ำซากกับเรื่องที่ท่านอภิปรายมาเนี่ย
นั่นหมายถึงว่า ท่านก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะอภิปรายต่อ
ใช่หรือไม่ใช่ต้องให้ชัดเจน
สองก็คือว่าบางประเด็นสิ่งที่ท่านกำลังจะอภิปรายเนี่ย
เป็นเนื้อหาเดิมเนี่ยคือเนื้อหาว่าที่ที่ท่านกำลังจะอภิปรายก็คือว่า
มีผู้ที่ สู้คดีกับรถไฟและแพ้คดีอยู่ที่บุรีรัมย์
เพราะสารพิพากษาลงโทษ ขับไล่ออกจากที่เนี่ย
มันเป็นประเด็นหนึ่งซึ่งเมื่อสักครู่เนี่ย
ท่านสายันยุติธรรมขออนุญาตเอ่ยนามท่านก็ประท้วงว่า
กรณีของชาวบุรีรำที่ถูกฟ้องเนี่ยก็ไม่ต่างจากสิ่งที่ท่าน
ผู้กำลังอภิปรายคือท่านพลตำรวจเอก ทวีสอดส่อง
คือท่านเองก็อยู่ในกระบวนการยุติธรรมบอกว่าท่านก็ถูกศาลสั่งประทับรับฟ้อง
พอแล้วครับท่านสุประชัยครับพอแล้วครับ นะครับ
พอแล้วครับท่านท่านนั่งลงแต่ครับ ผมผมได้วินิจฉัยแล้ว
ผมว่าอย่าไปพาดพิงกันต่อเลยนะครับมันจะขยายความ
ผมอนุญาตท่าน ทวีสอดส่องอภิปรายต่อนะครับ
ประท้วงท่านไม่จบนะครับ คือประเด็นก็คือท่านต้องชี้ว่า
ถ้าเรื่องเดิมที่ท่านพูดไปเมื่อวานแล้วเนี่ย แล้วยังมีการอภิปรายอีก
นี่ท่านต้องสั่งให้ยุตินะครับ ผมก็กำลังฟังการอภิปรายของท่าน
ทวีต่ออยู่นะครับ ก็ฟังการอภิปรายของท่านทวีต่อ
คือดูว่ามันจะท่านจะมีประเด็นไหนต่อไปหรือไม่
ก็ต้องฟังท่านไปก่อนนะครับ ท่าน ครับ ผมประท้วงครับ ประธานครับ
ท่านประธานครับ นิยมครับประธานครับประท้วงครับ
ท่านนิยมมีอะไร ท่านประธานครับ ครับท่านประธานครับ
ท่านประธานครับ เดี๋ยวท่านนิยมประท้วงก่อนนะครับ
ท่านประธานที่เคารพกับผมนิยมเวชกามา
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขตสองพรรคเพื่อไทย
ผมประท้วงท่านประธานประท้วงผู้ประท้วง
ตามข้อเก้าข้อเจ็ดสิบเอ็ดที่ว่า ตอนนี้ผู้อภิปรายเดิมก็อภิปราย
สามารถผมฟังกำลังตั้งใจฟัง เพราะมันเกี่ยวเนื่องกัน
แต่ท่านผู้ประท้วงเมื่อกี้บอกว่าขึ้นมาอภิปรายแทน
ซึ่งผู้ถูกอภิปรายเดี๋ยวเขาก็ตอบอยู่แล้ว
ตามข้อเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ท่านประธานในข้อเจ็ดสิบเอ็ดนี่ท่านก็วินิจฉัยแล้วว่า
มันไม่ใช่ครับผู้ประท้วงยังมาประเด็นเดิมเมื่อกี้นี่
แล้วแถมยังอภิปรายด้วย ในความคิดผมเนี่ยตามข้อบังคับ
ข้อเจ็ดสิบเอ็ดที่บอกว่าคำวินิจฉัยของประธานถือว่าเด็ดขาด
ท่านก็ยังประท้วงอยู่ข้อเดิมนั่นแหละครับท่านผู้ประท้วงเมื่อกี้นี่
หรือว่าเป็นพักท่านแล้วไม่เป็นไรผมก็ขอขอใช้อำนาจตรงนี้ท่านด้วย
เชิญท่านนั่งนะครับ เชิญท่านนั่งนะครับ ท่านนิยมก็ไม่ได้พัก
ไม่ได้อยู่พักเดียวกับผมผมก็ยังให้ท่านชี้แจงตั้งยาวนะ
ฉะนั้นก็อย่าได้พาดพิงประธานในเรื่องนี้นะครับเป็นการจะเป็นการใส่ร้ายประธานนะครับ
อันนี้ทางนี้ขอเตือนก่อนนะครับ ท่านประธานครับขออนุญาตครับ
ขออนุญาตครับท่านประธานครับผมครับ ท่านเกษมเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมเกษมสุภรานนท์ ประท้วงเรื่องอะไรครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พลังประชารัฐเขตหนึ่งนครศรีมา
วรรค หกสิบเก้า วรรควรรคสองท่านประธานใส่ร้ายและเสียดสี
กับนายกรัฐมนตรี ซึ่งไม่ใช่ความจริง ผู้อภิปรายกล่าวว่า
ท่านนายกไม่เคยช่วยเหลือประชาชนตาสีทาสาชาวไร่ชาวนาเลย
ช่วยเหลือแต่คนใกล้ชิด เพราะฉะนั้นประเด็นนี้ท่านประธาน
กรณีให้ท่านประธานวินิจฉัยครับว่า ท่านนายกช่วยเหลือ
ประชาชนคนจนไหม หรือช่วย ครับท่านท่านเกษมครับ ท่านท่านเกษมครับ
พอแล้วครับเชิญเชิญนั่งเถอะครับ ผมผมวินิจฉัยว่า ขณะนี้นี่
ฝ่ายค้านกำลังอภิปรายไม่ไว้วางใจฝ่ายรัฐบาล
ซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้ครับที่ฝ่ายค้านเขาจะมาชมรัฐบาล
เพียงแต่ว่าขอให้ หนึ่งอย่าได้วนเวียนซ้ำซาก
สองก็อภิปรายตัวท่านนายกหรือรัฐมนตรีที่ถูกอภิปราย
นะครับแล้วก็ท่านสมาชิกก็คงไม่มีสิทธิ์ที่จะมาพิปราย
อธิบายแทนท่านนายกท่านนายกก็อยู่ที่นี่เดี๋ยวท่านนายกก็จะชี้แจงเอง
เชิญท่านทวีอภิปรายครับ ครับขอบพระคุณท่านประธานครับ
แต่ก่อนอื่นผมอยากให้ผู้ประท้วงเนี่ยที่บอกว่าผมไปเรื่องคดีอุ้มฆ่าซาอุ
อันนี้อาจจะคลาดเคลื่อนนะฮะผมเป็นพนักงานสอบสวนที่คลี่คลายเรื่องนี้
ทั้งเรื่องเพชรเรื่อง คดี ท่านทวีครับเขาเขายังไม่ได้เขายังไม่ได้พูดนะครับ
เมื่อกี้ผู้ประท้วงอ้างว่าผมไปทำคดีอุ้มฆ่า ต้องหาคดีอุ้มฆ่า
มันเป็นเรื่องที่จำเลยในคดีนั้นเขา
ท่าน ท่านทวีครับ สมาชิกเพียงแต่เกริ่นนิดเดียวผมก็ปิดไมค์แล้ว
ฉะนั้นยังไม่ได้มีใครกล่าวหาอะไรท่าน
ท่านอภิปรายในประเด็นที่ท่านอยากอภิปรายต่อเลยนะครับไม่ต้องไป วกไปเรื่องอื่นครับเชิญครับ
กับ ในประเด็นที่ผม ไม่ไว้วางใจนายก และรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ย
คือ ท่านดูแล ต้อง ให้มีการปฏิบัติและบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด
อันนี้เป็นรัฐธรรมนูญเลย แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ท่านต้องมีมาตรฐานทางคุณธรรมจริยธรรม วันนี้ อย่างน้อยที่สุด
เมื่อกฎหมายกรมที่ดิน ที่เมื่อศาลพิพากษาเป็นที่สุดแล้ว
จะต้องดำเนินการซึ่งไม่ใช่ความปรากฏนะ
กรมที่ดินเนี่ยต้องดำเนินการทันที อย่างน้อยที่สุด
ให้มีเงื่อนไขหน่อยก็ไปตั้งกรรมการ วันนี้มันนานมาสี่ปี
แล้วท่านนายกยังไม่ทำอะไรรัฐมนตรีไม่ทำอะไร
ซึ่งก็มีอาจจะมีผู้ยื่นไปดำเนินคดีท่าน เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ชัดเจนอยู่แล้ว
ในหน้าที่ผมไม่ได้ไปพูดถึงกระทรวงคมนาคมเพราะ ในส่วนกระทรวงคมนาคมหรือรถไฟ
ก็คือเขาต้องขับไล่ตามตามศาลสั่ง คือกรมที่ดินมีหน้าที่เพิกถอน
ส่วนถ้าเขาไม่ขับไล่หรือไม่เดิมเนินการ เขาก็มีความผิด
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ ผมอยากจะเรียน
วันนี้ที่ผมอภิปรายว่า ความเสียหายของประเทศ
ผมเชื่อว่าผู้นำมีความสำคัญ และผู้นำ ท่านก็รู้อยู่
อย่างรถไฟเนี่ยถ้าผู้บังคับบัญชาอยู่ในที่นี้
เขาจะไปไล่ผู้บังคับชาได้อย่างไรอันนี้เป็นต้น
ท่านนายกก็ควรจะย้ายลำตีคมนาคม ที่ไม่ให้ไปอยู่มหาดไทย
จะอยู่คมนาคมจะไปอยู่กระทรวงไหนก็ได้
เพราะอย่างน้อยมันเป็นเรื่องการขัดกันแห่งผลประโยชน์
แล้วอย่างที่กลับเรียนว่าที่ดินแปลงนี้มันเป็นสัญลักษณ์หนึ่ง
ของ เป็นที่ดินเหมือนพระราชทานของล้นเกล้ารัชกาลที่หกมา
และรถไฟก็เป็นการคมนาคมที่ให้ความเป็นธรรมคน เพราะมันเป็นระบบขนส่ง
คนจนคนทั่วไป แล้วผมก็เลย มีความจำเป็นอย่างยิ่ง
ที่จะไม่ไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรี ที่ท่านไม่บังคับใช้กฎหมาย
เคร่งคัดอย่างยุติธรรม ไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ซึ่งทั้งสองท่านผมเชื่อว่าผิดต่อกฎหมายมีหลายคดีเนี่ย
เขาบอกให้ ความปรากฏและให้ทำตามข้อบังคับของกฎหมายเนี่ย
ทางการปกครองเนี่ยวันนี้สี่ปีแล้วท่านยังไม่ทำ
แล้วมีแนวโน้มจะไม่ทำ แล้วทั้งที่เมื่อวานก็ออกมาสัมภาษณ์ชัดเจนว่าเป็นที่รถไฟทั้งหมด
อันนี้ก็เลย กลับเรียนดังนั้นผมจึงไม่ไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรี
ท่านรัฐมนตรีมหาดไทยรวมถึงท่านศักดิ์สยาม
ลำตีคมนาคมที่ได้อภิปรายไปเมื่อวานครับ
ไทยจะตอบเชิญครับ กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทน
รัศดรที่เคารพ กับผมขอเรียน เอ่อ
ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้เพื่อให้เกิดความกระจ่างกับสังคมประชาชน
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ทราบความเป็นจริง
ก่อนอื่นก็ต้องเรียนว่าการดำเนินการของกรมที่ดินเนี่ย
จะมีเรื่องที่ต้องทำเป็นหลักสำคัญ
ก็คือจะต้องยืนอยู่บนหลักกฎหมายเท่านั้น
ไม่มีการทำอย่างอื่นโดยเด็ดขาด

เพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่นี้
ก็ต้องเน้นย้ำว่าท่านบอกว่าต้องทำตามคำสั่งศาลถูกต้อง

คือการดำเนินการของ กระทรวงมหาดไทยโดยกรมที่ดินเนี่ย
ต้องใช้ข้อยุติจากศาลเท่านั้น
เรื่องที่เรื่องที่มันเป็นประเด็นขนาดนี้

แล้วก็พยายามจะโยงสองเรื่อง มาให้เกี่ยวกัน
โดยใช้ข้อมูล หรือคำพูดที่มันไม่ถูกต้อง

เรื่องของกรณีที่
ขออนุญาตว่ามีการครอบครองที่ดิน

พูดง่ายๆนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์
ผมก็คงต้องขอเอ่ยนามว่าของของครอบครัว
ชิดชอบที่ที่ว่านี่ปกติไม่ไม่ควรจะ จะกล่าวถึงนะครับ

ก็ให้กรมที่ดินตรวจสอบนะครับ

กรมที่ดินเนี่ยได้ตั้งกรรมการสอบสวน
และดำเนินการตามกฎหมายทุกอย่าง
แต่การรถไฟไม่สามารถชี้
ไม่มีการแสดงแผนที่ใดทั้งสิ้น

คณะกรรมการได้มีข้อยุติพิจารณาแล้ว
ก็คงต้องมีผลคือ

ครอบครองโฉนดอยู่ก็ต้องต้องถือว่าถูกต้องเพราะไม่สาม การรถไฟไม่สามารถหาหลักฐานมา
ดำเนินการได้ เป็นอายุติไปหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องนี้
ต่อมาก็มีราษฎร ไปฟ้องศาลนะครับ ประเด็นที่ฟ้องเนี่ยต้องฟังให้ดีนะครับ
ฟังไม่ดีแล้วมาพูดเนี่ยประชาชนทั้งประเทศมันเขาไม่เข้าใจ
เขาไปฟ้องว่าเขาไปร้องขอออกเอกสารสิทธิโฉนดซึ่งกระทรวงมหาดไทยประกาศพื้นที่
เจาะเดินสำรวจออกโฉนดให้ เขาไปฟ้องว่าไปฟ้องการรถไฟ
แล้วก็ฟ้องกรมที่ดินด้วย แต่พอในศาลชั้นต้นเนี่ยถอนไม่ฟ้องกรมที่ดิน
ฟ้อง การรถไฟอย่างเดียวฟ้องว่าอะไร ฟ้องว่าไปคัดค้านเขาจะออกขอโฉนดที่
กระทรวงมหาดไทยจะเดินออกสำรวจเนี่ยการรถไฟไปไปคัดค้านว่าเป็นที่ของการรถไฟ
สู้กันสามศาลศาลฎีกาบอกว่า ที่ดินตรงนี้เป็นของการรถไฟ
ท่านฟังเมื่อกี้ท่านอ้างเองว่าทำตามคำสั่งศาล ศาลบอกว่าเป็นที่ดินการรถไฟ
ไม่ได้เกี่ยวที่ดินอื่นเลย ที่ดินที่ราษฎรจะไปขอออกเนี่ย
เป็นที่การไฟไม่มีโฉนดไม่มีหมายเลขอะไรทั้งสิ้น
เพราะราษฎรฟ้องว่าจะคัดค้านว่าทำไมการรถไฟไปคัดค้านการออกโฉนดที่ดิน
การรถไฟชนะก็จบในเรื่องของตรงนี้
ผมย้อนกลับไปว่า กรมที่ดินสามารถไปดำเนินการตามกฎหมายที่ดินใดก็ได้ที่ผิดกฎหมาย
สั่งศาล ศาลไม่ได้สั่งให้ กรมที่ดินไปเพิกถอนอะไรอย่างที่ท่านไปอ้าง
ขออนุญาตครับท่านสมาชิกไปอ้าง นะครับ
ถ้าผมละเว้นการกระทำเนี่ยไม่ได้เด็ดขาด
ไม่ใช่เพียงแต่ จะต้องไม่ไว้วางใจมันจะต้องไปอยู่ในคุก
พอผมไม่ทำตาม ผมไปสั่งการหรือไปทำอะไรที่กรมที่ดินไม่ทำตามเนี่ย
ไม่ได้ แต่เรื่องมันจบอยู่แค่นั้น
ต่อมาเมื่อเมื่อเอ่ยเมื่อสักครู่นี้ว่าอัยการอีก
มีอัยการมี ปปช ปกติถ้าปปช มีความเห็นให้ไปเพิกถอน
ก็ต้องไปให้จบที่ศาล ก็มีการ ไปถึงอัยการ
อายการบอกว่าเมื่อที่ดินเป็นของการรถไฟ
การรถไฟต้องไปดำเนินการตามกฎหมายไปร้องทุกข์กล่าวโทษฟ้องร้อง
จนนาทีนี้ยังไม่มีการไปฟ้องร้องไหนทั้งสิ้น
อยู่ดีๆกรมที่ดินโดยไม่มีว่าจะไป ให้ไปเพิกถอนที่ใด
เรียนย้ำนะครับว่าที่กล่าวอ้างว่าสารดีกาพิพากษา
พิพากษาว่าที่ราษฎร ขอให้การรถไฟที่ค้านเขาออกโฉนดเนี่ย
เขาเขาฟ้องการรถไฟสารดีกาบอกว่าที่เป็นของการรถไฟ

ละเรื่องกันอันนี้ตกลงตอนนี้กรมที่ดินไม่รู้ว่า
ที่ดินหมายเลขใดที่จะโฉนดเลขใดที่จะไปให้ให้เพิกถอน
เพราะมันไม่มีต้นเรื่อง มันคนละเรื่องกัน
ท่านเอาคำสั่งเอา คำพิพากษาศรีฎีกามาโยงกับเรื่องนี้
นั่นแหละครับ นักกฎหมายที่ว่าเนี่ยยืนบนหลักกฎหมายให้ดีๆ
ประชาชนจะไม่เข้าใจ แล้วไม่ใช่หลักกฎหมายอย่างเดียว
ไปกรมที่ดินทั้งกรมที่ดินไปทั้งตัว รัฐบาลคือผมกับท่านนายก
แล้วประเทศชาติจะอยู่ยังไงท่านก็พูดถูกถ้ามัน
ถ้ามันไม่ทำตามคำสั่งศาลที่มีถูกต้องเนี่ยมันอยู่กันไม่ได้
แต่ในขณะเดียวกันถ้ามันไม่มีคำสั่งศาลและให้ไปเพิกถอน
มันก็อยู่กันไม่ได้เหมือนกัน นะครับคงเข้าใจนะครับ
อ่านแล้วก็ดูให้มันตลอดรอดฝั่งก็โตกันแล้วก็มาถึงขนาดนี้
ขออนุญาตพาดพิงประท้วงครับ
ท่านทวีครับ มันจะใช้สิทธิพาดพิง ครับ คงไม่ได้หรอกครับ

เพราะว่าท่านท่านอภิปราย กล่าวหาท่านรัฐมนตรี

ประชาชนจะไม่เข้าใจนะครับ กันไปมา คือที่สำคัญก็อย่างที่ท่านชวนหลีกภัยได้วินิจฉัย
ครับว่า รัฐมนตรี ก็ไม่จำเป็นต้องตอบให้มัน
กับใจท่านหรือตรงกับ คำถามนะครับ ครับ คือใน ประเด็นที่ท่าน รัฐมนตรีมหาดไทยชี้แจงเนี่ย ในคำพิพากษาพิพากษาไว้ชัดเจนแล้ว

ซึ่งท่านได้ชี้แจงไว้ชัดเจนแล้ว

แล้วได้พิพากษาเป็นแนวทางไว้ว่าที่ดินในแปลงนี้ ห้าพัน ไร่ทั้งหมดเนี่ย
เป็นที่สงวนห่วงห้ามสำหรับการรถไฟ
ซึ่งท่านจะอ้างอย่างไรแล้วท่านอาจจะได้ถูกเจ้าหน้าที่ที่ดิน
ที่เขียนให้ท่านไม่ครบ เมื่อมีคำพิพากษาในลักษณะแปลง
ความปรากฏท่าน ไม่ใช่ว่าท่านบอกให้ศาลฎีกาส่งเรื่องมา
ต้องสี่ปีแล้วแล้วในกฎหมายที่ดินเนี่ย เขาใช้คำพิพากษาถึงที่สุดคืออันเนี้ยถึงที่สุด
ถ้าสารชั้นต้นสารอุทธรณ์เนี่ยไม่เป็นไรครับ
อยากจะทำความชี้แจงวันนี้สถานภาพตามคำพิพากษา
และทางกฎหมายที่ดินแปลงนี้เป็นที่สงวนของห้าม
เพื่อใช้ประโยชน์ในกิจการรถไฟและใช้ประโยชน์ของประชาชนโดยส่วนรวม
ไม่มีประชาชนคนใดบริษัทใดที่จะไปอยู่ในที่ดินนี้ได้

กระผมสนองเทพศรณรงค์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์
ท่านประธานครับผมขออนุญาตกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ท่านได้กรุณาชี้แจงในเรื่องที่ดินดังกล่าว
เขตที่อ้างถึงนี้อยู่ในเขตเลือกตั้งของกระผม มีพี่น้องประชาชนอาศัยอยู่ที่นี่หลายพันครอบครัวอยู่มาชั่ว หลายชั่วอายุคนครับ
คนที่จะยืนยันรู้เรื่องนี้ได้อย่างดีมีคนหนึ่ง คือคือคุณพ่อชัยชิดชอบ นะครับท่านรู้เรื่องดีถ้าท่านสงสัยใดๆก็กรุณาไปถามเถอะครับ

รับรองว่าจะได้ รู้ เรื่องทุกอย่างครับขอบคุณครับ ท่านประธาน ครับ
ท่านสนองนั่งเถอะครับ ก็ จบแล้วครับท่าน นะครับท่านกมลศักดิ์จบแล้วล่ะครับ
ท่านทวีก็ได้อธิบายอธิบายเพิ่มเติมผมก็ให้ให้สิทธิ์แล้วให้ให้โอกาสแล้วนะครับ
เมื่อกี้เห็นท่านประธานปล่อยให้ท่านผู้ประท้วงประท้วงก็ไม่ได้อ้างว่าผิดข้อบังคับข้อไหน
แต่ว่าใช้สิทธิ์ในการอภิปรายแทนผมว่าเป็นการผิดข้อบังคับนะฮะอยากให้ท่านประธานดำเนินการประชุมตามข้อเก้าด้วยครับขอบคุณครับ

ไม่ให้ความเป็นธรรมในการบรรจุในการแต่งตั้งนะครับ
หลายอย่างเสียหาย ผมก็อยากจะกราบเรียนกลับไป
ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียจว่า ในช่วงที่ผ่านมาที่มีประจักษ์
ผลประจักษ์ออกมาก็คือการย้ายผู้แต่งตั้งผู้การทำงานตำรวจแห่งชาติ
มีการย้ายเลขาสวชนะครับนั่นคือประเด็นสำคัญ
เพราะฉะนั้นความน่าเชื่อถือมันคงมากล่าวอ้างจากตรงนี้ไม่ได้
นะครับว่าผมทำผิดทำถูกอะไรอย่างไรในขณะที่ยังไม่มีเหตุ
ไม่มีคดีปรากฏนะครับ ในเรื่องของการกล่าวว่าปล่อยให้มีการบรรจุ
ตำรวจศัลยบัตร สี่ร้อย คนในปี หกสอง
โดยไม่มีการสอบแข่งขันเลย และขณะที่มีการรับนักเรียนร้อยตำรวจ
ปีละสองร้อยคนเท่านั้น ท่านก็เป็นตำรวจนะครับ
ข้อมูลของท่านน่าจะสมบูรณ์กว่านี้นะครับ ในเรื่องในเรื่องที่หนึ่ง
การบรรจุแต่งตั้งตำรวจชั้นสัญญาบัตรจากบุคคลภายนอก เป็นนายตำรวจยศร้อยตำรวจตรีนั้นมีอยู่หลายทางด้วยกันนะครับ
หลายแนวทางปฏิบัติด้วยกัน อันแรกคือรับจากโรงเรียนร้อยตำรวจปีละประมาณสามร้อยคน
มีการสอบคัดเลือกเลื่อนระดับจากตำรวจประทวนเป็นศัลยบัตรภายในอีกประมาณปีละสองร้อยนายนะครับ
รวมเป็นห้าร้อยแล้วนะครับ อันที่สามสอบคัดเลือกจากบุคคลภายนอก วุฒิปริญญาตรีด้านกฎหมาย มาเป็นสัญญาบัตร
นะครับ และ เป็นพนักงานสอบสวนปีละประมาณสองร้อยนายนะครับ
ที่บอกว่าไม่มีพนักงานสอบสวนต่างๆเหล่านี้ ต่อไปบรรจุแต่งตั้งจากวุฒิที่ที่ขาดแคลนนะครับ
ซึ่งตำรวจผลิตเองไม่ได้เช่นแพทย์นักวิทยาศาสตร์การเงินคอมพิวเตอร์
จากการปฏิบัติหน้าที่ปีละประมาณหนึ่งร้อยนายรวมปีละประมาณ หนึ่งพัน นาย
ซึ่งมีที่มาที่ไปทั้งหมดอย่างที่กล่าวให้ทราบนะครับเรียนให้ทราบ
ที่กล่าวว่ามีการแต่งตั้งโดยใช้เส้นสายในโดยไม่มีการสอบแข่งขันปีละหลายร้อยคน
ไม่เป็นความจริงทั้งสิ้นนะครับขาดความน่าเชื่อถือ
สาม ประการสำคัญการแต่งตั้งตำรวจสัญญาบัตร
ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับนายกตรีเป็นอำนาจของผู้การสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ขึ้นมาและอนุมัติโดยมติของ
การประชุมในแต่ละชั้นยศนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ